ส่วนข่าวต่อไปนี้ค่ะหนุ่มเมืองนครศรีธรรมราชเขาโพสต์เตือนภัยเอาไว้
เพราะว่าเจอเจ้าโจรใช้สกูตเตอร์มาที่หอพัก
แล้วก็ขึ้นไปบนห้องจะไปขโมยของข้างในค่ะ
สุดท้ายเจ้าของห้องเขาไหวตัวทันเขาตื่นออกมาก่อน
แล้วก็ดันประตูเอาไว้ได้ทันเจ้าโจรเนี่ยเพ่นหนีแนบไปเลย
แต่คาดว่าน่าจะจับตัวได้ไม่ยากเพราะว่ากล้องวงจรปิดชัดเหลือเกินนะคะ
จับภาพได้ขณะก่อเหตุเลยเห็นไหมคะ
เอาสกูตเตอร์มาด้วยเนี่ยค่ะแล้วกล้องในชัดมากเลยนะคะ
หอพักแห่งนี้เขามีกล้องวงจรปิดหลายจุดนะคะ

ใช่ค่ะเข้ามาแล้วก็หนีออกไปแล้วเพราะว่าเจ้าของห้องเนี่ยเขาไหวตัวทันเขาดันเอาไว้ได้
ทั้งหมดนี้เจ้าของ เฟซบุ๊ค ชื่อศิรพงษ์มนตรีเขาโพสต์เอาไว้
เหตุเกิดในจังหวัดนครศรีธรรมราชที่หอพักแห่งหนึ่งในซอยบุปผา
เจ้าตัวบอกว่าครั้งแรกในชีวิตนะถูกโจรงัดห้องทั้งที่นอนหลับอยู่ในห้อง
แต่ว่าโชคดีรู้สึกตัวก่อนวิ่งไปดันประตูเอาไว้ได้ทัน
ดูจากภาพแล้วเขาบอกว่าน่าจะเป็นคนแถวนี้นี่แหละ
เพราะว่าใช้สกูตเตอร์จุดประสงค์น่าจะเข้ามาข่มขืนมากกว่าลักทรัพย์ อุ้ย

คือดูจากเนี่ยค่ะภาพกล้องวงจรปิดเนี่ยอายุอนามไม่น้อยแล้วนะ สามสิบสี่สิบประมาณการเอาไว้ประมาณนั้นเนี่ยนะคะ
รูปร่างสูงผิวดำนุ่งกางเกงขาสั้นสีขาวแล้วก็เสื้อผ้าอย่างที่เห็นในกล้อง
มีคนเข้าไปแสดงความเห็นหลังจากที่เขาเอามาโพสต์มากมายเลยนะคะ
ก็ให้ทั้งกำลังใจแล้วก็อยากให้ตำรวจไปจับกลุ่มคนร้ายให้ได้
จับภาพหน้าของคนร้ายชัดเจนมากค่ะ
ไกลเนี่ยชัด ทีเดียวแล้วก็เชื่อว่าน่าจะอยู่ไม่ไกลจากหอพักนั่นแหละเออ
แล้วก็เตือนภัยให้ทุกคนระมัดระวังตัวดี
เพราะว่าผู้หญิงถ้าหากเปิดประตูเข้าไปแล้วเจอ

โทรมาแจ้งผีที่ดูแลอยู่ข้างล่างครับ ตอนนี้ตำรวจลงพื้นที่ติดตามเบาะแสแล้วนะคะ
เจอที่อยู่ของคนร้ายแล้วแต่ว่าหลบหนีไป
แต่ว่าคาดว่าน่าจะตามตัวได้ไม่ยากค่ะ